ไหนโทรเลยพี่เจ้าไม่ได้เอาโทรศัพท์ โทรดีไปเป้ โอ้ อยู่นี่ อ๋อมาค่ะนี่มาเยี่ยม เต็มสี่ตัว

ตรงในอันติดอยู่อีกนึงเลยอะ ตึงกับมันออกมือ

ทำไมแกไม่เผาแกเข้าบ้าน เวลาประมาณ ประมาณกี่ทุ่มเนาะ